ผมเคยกลัวบ้างไหมฮะเกี่ยวกับพัดลมที่มันติดเพดานอยู่

เคยสิเมื่อก่อนเวลาสมัยเรียนในห้องเรียน

เปิดเบอร์แรงเข้าไปยิ่งเสียศูนย์เข้าไปใหญ่
บางทีเราก็กลัวพัดลมติดเพดานมันต้องดูแลซ่อมแซมให้เป็นอย่างดีนะครับ
เพราะว่าโซเชียลเขาเตือนภัยอุปกรณ์ไฟฟ้าโดยเฉพาะพัดลมติดเพดาน
บอกว่าให้ระมัดระวังเดี๋ยวจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ
นี่แหละครับกรณีโซเชียลแชร์ภาพใบหน้าของนายอดุลแก่นนาคำ
ที่มีรอยแดงช้ำพร้อมแผลเป็นทางยาวที่บริเวณคิ้วขวานะครับ
แล้วก็มีคราบเลือดติดที่จมูกและปาก
และภาพพัดลมเพดานที่อยู่ในสภาพห้อยต่องแต่งอยู่เหนือเตียงนอนเพียงไม่ถึงเมตร
โดยมีสายไฟมันรั้งไว้อยู่นะคุณ
ดีที่มันไม่ร่วงลงมาซะหมดนะครับ
ก็ระบุไว้ในโพสต์บอกว่าเตือนภัยอุบัติเหตุเกิดได้ทุกที่ทุกเวลา
นอนอยู่บนเตียงยังเจ็บตัวพัดลมเพดานหลุด
ถ้าใครมีพัดลมเพดานอายุการใช้งานนานแล้วควรตรวจเช็คด้วยนะคะ

โดยมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกับโพสต์นี้จำนวนมากนะครับ
เข็มเบาเขาบอกสิบเข็มเบานะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ติดต่อไปยังนายอดุล

เจ้าตัวเปิดเผยว่าเมื่อเช้าวันเสาร์ที่ผ่านมาขณะนอนอยู่ในบ้านเช่า

และตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ

เมื่อสิ่งที่ตกลงมาใส่หน้านั้นก็คือพัดลมเพดาน
ที่มันติดตั้งไว้
ใช้มาเป็นสิบสิบปีแล้ว
แต่โชคดีที่สายไฟมันยังดึงรั้งไว้
ไม่ตกลงมาทั้งตัวพัดลมนะคุณ
ถ้าตกลงมาทั้งตัวพัดลมนะอาจจะหนักกว่านี้นะครับ
แล้วเขาก็บอกเขาถูกเย็บไปสิบเข็ม
โชคดีที่พัดลมมันไม่ตกลงมาทั้งตัวเครื่อง

ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ตัวเขาเองก็กลัวพัดลมเพดาน
ทุกครั้งที่เห็นไม่กล้าใช้อีกแล้วตอนนี้
ขณะนี้ต้องเปลี่ยนมาเป็นพัดลมตั้งโต๊ะตั้งพื้น
แล้วก็เครื่องปรับอากาศแทนนะครับ
โดยหลังเกิดเหตุนะครับเขายังไม่ได้ไปบอกกับเจ้าของบ้านเช่านะฮะ
แล้วก็ยังไม่มีเวลาเนื่องจากต้องทำงาน
แล้วก็ต่อไปคงจะหมั่นตรวจดูอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า
ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุที่ไม่คาดคิดอีกนะครับ
ผมเคยกลัวกลัวพัดลมเพดานแบบนี้นะฮะ
มันต้องไขน็อตไขอะไรให้มันดีนะ
แล้วก็ดูความแข็งแรงของฝ้าด้วยนะครับ

ถ้าเกิดว่าเห็นผิดปกติเนี่ยไม่ควรใช้งานนะคะคุณ